ไปที่ชัยภูมิค่ะเมื่อช่วงดึกคืนที่ผ่านมาที่อำเภอเมืองเลยนะคะมีแก๊งมอสหน้าลายเหมือนกับเขาเป็นขาใหญ่ในพื้นที่ มีภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะเออไม่น่าเชื่อจะแบบกล้าก่อเหตุได้แบบอุกอาจขนาดนี้นะนี่ค่ะ ครับ อ่า
ก่อเหตุหลายอย่างเลยอะในช่วงคืนเดียวอะ
รถกระบะค่ะครับขับไปจอดอืม
เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตภาพดีเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นภาพเต็มจะเห็นชัด
ซ้อนอยู่กันท้ายกระบะเนี่ยนะ อ่า
เป็นสิบคน เป็นสิบคนมากันสองคัน ครับ
แล้วก็สักพักจะมีรถจักรยานยนต์ขี่สวนมาหกคัน
ที่เป็นกลุ่มใหญ่ไปเมื่อสักครู่แล้ว
รู้ไหมเขาปลาปลาขวดใส่แล้วยิงปืนใส่อะ อ๋อเหรอ
รถจักรยานยนต์เขาหนีเนี่ยแล้วก็เห็นไหมกระบะกลับรถ
ตามไป อ่า ตามเขาไปต่อ
กลุ่มรถจักรยานยนต์ถูกยิงไปสามคนนะคะ โอ้โห
เพื่อนรีบขี่พาไปส่งโรงพยาบาลชายภูมิครับ
แต่กระบะสองคันนี้ขับไล่เขาไปต่อค่ะ
กลุ่มคนเจ็บเขาเลี้ยวรถเข้าโรงพยาบาลได้ทัน
ครับ กระบะแก๊งมอสหน้าลายก็เลยต้องขับเลยไป
นี่ไงกลุ่มคนเจ็บใช่ไหมหกคันนี่
แต่คุณผู้ชมเหตุการณ์มันไม่ได้จบแค่นี้ครับ
กลุ่มกระบะไปก่อเหตุต่อค่ะที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ
บนถนนราชพฤกษ์ นี่ค่ะมีภาพ

แล้วไปชกวัยรุ่นสามคนที่อยู่ที่ร้านอ่า
ทั้งสามคนเขาวิ่งหนีอะครับ
คนแรกวิ่งออกไปทันแต่อีกสองคนถูกชกอะ
เดี๋ยวดูนะข้าวของในร้านเนี่ยร่วงตกลงมาเนี่ยค่ะ
นี่มันรู้จักอะไรกับเขาหรือเปล่าเนี่ย นั่นน่ะสิ
อยู่ดีดีเข้าไปไปต่อยเขาเหรอ เห็นไหมเห็นไหม
นี่หลังจากก่อเหตุที่ถนนเมื่อกี้นี้ ถูก
ไปก่อเหตุต่อในร้านสะดวกซื้อ โอ้ดูพนักงานนี่เขากลัวกันหมดเลยอะ
นี่ นี่
วิ่งหนีไปคนนึงอ่า
อีกสองคนโดนชกไปอะครับ
แล้วก็ไปวิ่งไล่กวดกันในซอยต่อนะคะ อืม

โอ้โห เหตุการณ์มันไม่จบค่ะ
ยังไม่จบอีกฮะ ครับ ยังไม่จบค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีร้านอาหารบนถนนสนามบินแจ้งตำรวจว่าร้านถูกยิง
หน้าร้านเนี่ยพลุนเลย แล้วแก๊งที่ก่อเหตุ อืม
แก๊งมอสหน้าลายค่ะ แก๊งเดียวกันกับที่ก่อเหตุเมื่อคืนสองจุดนะคะ โอ้โห
ที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่ก่อเหตุตอนกลางคืนเสร็จช่วงสายมาก่อเหตุตรงนี้อีก
เออทำไมอะ ไล่ก่อเหตุไปเรื่อยอะ เออมันใหญ่โตมาจากไหน
ทำไมอะ คนเจ็บสามรายนะคะที่ถูกยิงตั้งแต่เมื่อคืนอะนะคะ
นายสุธิพงศ์แก้วเมืองกลางอายุสิบหกถูกยิงเข้าที่หลังนายวิทย์สุวัฒน์เข็นชัยภูมิอายุสิบเก้าถูกยิงเข้าที่หลังและที่หัวด้วยนะคะ
นายนัทพลบุภาอายุสิบเก้าถูกยิงที่สะโพก เพื่อนคนเจ็บบอกว่า ก่อนเกิดเหตุ
บอกครับผมขี่รถผ่านมาซื่อนะครับ เขาเขาไปเที่ยวอยู่เลย ผมไปเที่ยวอยุ
เช็คอินแล้วผมกำลังขี่กลับห้องครับขี่รถมาทางนั้น
เห็นว่ามันดึกขวัดไฟลงมายิงปืนเลยผมแล้วผมมาถึงยิง
พวกเขามากันจะคน ผมมากัน
ยิงเขาเลย ตอนแรก แม่นครับครับจากไปเขาดึงขวดใส่ก้อนเทครับไปยังไงเขาเสียงต่ำขึ้น ไอ้ผมบอกถึงยิงครับ ครับ ครับ เขา เขาฟาดขวดใส่เขาก่อน แล้วก็ค่อยยิง ยิงนี่ยิงจากนัด

ส่วนที่ร้านอาหารเกาหลีที่ถูกยิงไม่มีใครเจ็บนะคะ
แต่ประตูร้านพังนะคะเนี่ยค่ะร้านนี้นะคะ
สายสายวันนี้นี่เองค่ะฟังเสียงเจ้าของร้านดูหน่อย
เออจับปั้งแค่อย่างนั้นนะแต่ไม่ทราบว่ากี่นัดละค่ะ
ได้ยินเสียงปืนตั้งแต่เมื่อคืนครับนี่ค่ะ
ปืนที่ใช้เนี่ยนะคะคาดว่าเป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์นะคะ
เพื่อนคนเจ็บได้ยินเสียงปืนนัดเดียวแต่เจ็บสาม
อ่าเหมือนกระสุนเป็นลูกปลายมันกระจายใช่ไหมนี่นี่ไงนี่ค่ะนี่คือที่ร้านอาหารนะคะ
ว่าปืนที่ยิงหน้าร้านอาหารที่ไม่มีคนเจ็บก็คือปืนเดียวกัน
กับที่ยิงวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านก็คงจะยิงเมื่อคืน
โอ้โหทำไปทำไม เออมันใหญ่โตมาจากไหนเนี่ยพวกนี้เนี่ย
งงมากนะคะพันธุ์ตำรวจเอกวัฒนชัยจันทาทูมผู้กำกับสพเมืองชัยภูมิบอกว่า
แล้วกลุ่มมอสหน้าลายที่ไปยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์
ที่ไปทำร้ายร่างกายผู้ชายในร้านสะดวกซื้อ
ตำรวจบอก ไม่ได้รู้จักกัน ล่าสุดออกหมายจับหนึ่งคนเป็นหัวหน้าแก๊ง ครับ
ชื่อว่านายสารวุฒิแก้วดอนดู่ มอสหน้าลายคือหัวหน้าแก๊งเลย
นายสารวุฒิเนี่ยนี่ค่ะอายุยี่สิบเจ็ดเป็นชาวตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองชายภูมิ
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นพาอาวุธและเครื่องกระสุนปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรล่าสุดมีรายงานว่า
หนีเข้ากรุงเทพคุณภาคภูมิ เข้ากรุงเทพเลยเหรอ
หนีเข้ากรุงเทพเอาแล้วนี่ไงส่วนกลุ่มที่ก่อเหตุอีกเจ็ดคนเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรวบรวมหลักฐานให้แน่นก่อนเดี๋ยวขอออกหมายจับด้วย
ถ้าใครพบเห็นนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะสารวุฒินะคะ
หัวหน้าแก๊งมอสหน้าลายนะคะก่อเหตุเอาไว้หลายอย่างเลย
รถกระบะที่ใช้ก่อเหตุนี่หน้าตาอ๋อคอเขาสักลายใช่ไหม
น่าจะใช่อ่าเป็นลายลาย อ่า อ่า ลายเต็มคอเลยนี่ไง

ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานสามสองแปดแปดทะเบียนจังหวัดสุรินทร์นะคะ

ส่วนอีกคันกระบะนิสสันสีขาวทะเบียนกไก่จจานศูนย์สี่เก้าหกทะเบียนจังหวัดชัยภูมินะคะ
จากการสืบสวนได้ข้อมูลมาว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไปนั่งดื่มในผับแห่งหนึ่งบนถนนนนทนาคร
แล้วขับรถวนไปวนมาบนถนนแล้วยิงใส่ชาวบ้านชาวช่องเขาแบบยิงใส่เฉยเลยอะ
เอออยู่ดีก็ยิงบาดเจ็บไปสามค่ะ
ล่าสุดคือคนเจ็บพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมอะไปปั่นป่วนในพื้นที่ขนาดนี้โอ้โหงงมาก
แล้วพวกนี้มันไม่เคยดูไทยรัฐนิวโชว์
กล้องวงจรปิดเขามีทั่วบ้านทั่วเมืองหลายคดีใช่ไหม
จริงเนี่ยยิ่งในร้านสะดวกซื้อมันเห็นชัดมากนะ
ทั้งข้างหน้าข้างในไฟสว่างเลยอะเออ
แล้วตอนก่อเหตุก็แบบโอ้โหดูแล้วเก่งมากยิ่งใหญ่มาก
แต่ตอนนี้หนี หนีหัวซุกหัวสุนเลย ค่ะ